เหมือนคู่อื่นเลยโอ้ยคุณพักนี้เป็นไงฮะ
ดาราเขามีทายาทคนที่สองเนี่ยกันพลุบพรับพลุบพรับ
หลายคู่ทีเดียวนะคะก็โพสต์โชว์หลานในอินสตาแกรมเลย

เขาแฮปปี้กันขนาดนี้เนี่ยเราก็เลยสงสัยเหลือเกินนะ
เออมีเมื่อไหร่จะมีน้องให้กับดีแลนด์สักที

เพราะว่าติดงานโกอินเตอร์อยู่ค่ะ
มีแพลนแน่นอนว่าจะมีลูกลูกคนที่สอง
แล้วไม่แน่ก็สามเดี๋ยวรอดูก่อนแล้วกัน แต่ว่า คงไม่ใช่ปีนี้ฮะแหละสามปีสี่ปีอะไรอย่างงี้ก็ลองดูจะมีลูกแล้วแล้วก็คือก็ต้อง
ช่วงที่เราพร้อมที่จะหยุดงานทุกอย่างแล้วก็พักผ่อนแล้วก็ดูแลตัวเอง

เพราะฉะนั้นเดียเองก็คือเหมือนเพิ่งเริ่มกลับมาทำงานแหละ
ประมาณปีกว่าหลังจากที่คลอดแล้วแล้วก็ให้นมลูกแล้ว

ช่วงนี้กำลังมันกับสิ่งต่างในชีวิต
มีการดูแลสุขภาพพอสมควร
ในการออกกำลังกายการกินนู้นกินนี้อะไรแล้ว
แต่ว่าน่าจะโอเคน่าจะโอเคน่าจะแข็งแรง
ขนลุกเลยนะ แข็งแรงอยู่แล้วคุณผู้ชมค่ะ
เพราะคู่นี้เนี่ยเขาน่ารักจริงนะคะต่อยหนักด้วยนะคะ
แล้วก็เราเห็นด้วยกับคุณพ่อเลย
เพราะว่าคุณลีเดียตอนนี้กำลังสนุกอยู่กับงานนะคะ
ให้เวลาคุณลีเดียมาก่อนเพราะตอนนี้ไงกำลังมีผลงาน

เพลงประกอบละครเขาก็ดังอยู่ด้วยช่วงนี้นะคะ